มีเหตุการณ์ที่จะมาเตือนภัยกันนะครับแล้วก็ชื่นชมไปพร้อมกันด้วย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์นะครับ
รถเมษายหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยวิ่งระหว่างอนุสวรีชัยสมรภูมิกับสแมดำนะครับ
ก็ระหว่างที่อยู่บนรถเนี่ยมีแก๊งมิจฉาชีพขึ้นไปกรีดกระเป๋าผู้โดยสาร
โชคดีที่กระเป๋ารถเมย์เห็นเห็นแล้วก็จัดการนะครับ
ในการที่จะจัดการกับคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ย เดี๋ยวไปดูว่าเขาทำยังไงนะฮะ ถ้าพี่ไม่ได้เอาไม่ไม่ได้เป็นคนจีบพี่จะกระต่ายจีบตูมทำไม ผมรู้นี่ครับปวดท้องนะครับ
อ่าจัดการด้วยการไปบอกคนขับรถเมย์
คนขับรถเมย์ก็เลยประกาศเลยบอกห้ามผู้โดยสารทุกคนลงจากรถนะครับ
เนื่องจากบนรถมีโจรล้วงกระเป๋า เท่านั้นแหละ
โอ้โหไอ้โจรคนนี้นี่แบบทำเป็นแบบปวดท้องปวดท้องอะไรแบบ
ใช่คือคนขับรถเมย์เขาก็ปิดประตูล็อกเลยนะ
ล็อกเลย เขาก็บอกเลยว่าห้ามใครลงเพราะมีคนร้ายกรีดกระเป๋าผู้โดยสาร
แล้วอีตาคนร้ายทำยังไงรู้ไหมทำเป็นโยนโทรศัพท์มือถือลงพื้น
ไอ้ที่ไปกรีดเอาของเขา มา ไอ้ที่ไป ขโมยเข้ามา
โยนลงพื้นแล้วก็บอกว่าอุ้ยนี่ไงโทรศัพท์มือถือใครผมเก็บได้เอ้า
แล้วผมก็ปวดท้องด้วย จะไป แล้วผมไม่ไหวแล้วปวดท้องขอลงขอ ลงจากรถ
เนี่ยนะฮะโอ้โหคือคือเหตุการณ์นี้มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
แล้วก็ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับบอกว่ากระเป๋ารถเมย์เห็นมีแก๊งมิจฉาชีพกรีด
กระเป๋าผู้โดยสารก็เลยช่วยเหลือด้วยวิธีการแบบนี้อย่างที่เราเล่าให้ฟังนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยตามไปครับตามไปหา คุณทุเรียนชีวธรรม
เป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารของรถประจำทางสายหนึ่งสี่ศูนย์รถคันนี้แหละครับ
ที่มีคลิปอยู่นี่แหละนะครับไปสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วคนร้ายคนนี้เนี่ยขึ้นรถสายหนึ่งสี่ศูนย์เป็นประจำนะคุณเขียนมาสอน
และทุกครั้งก็จะมีพฤติกรรมน่าสงสัยแบบนี้นี่แหละชอบมาขโมยทรัพย์สินของผู้โดยสารนะครับ
เธอก็จับตามองมาตลอดเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่เคยจับได้คาหนังคาเขา
แต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเห็นเต็มตาเลยว่ากำลัง ใช้มีดคัตเตอร์กรีดกระเป๋าผู้โดยสาร
ก็เลยไปกระซิบโชเฟอร์คนขับรถนะฮะแล้วก็ล็อกรถปิดประตูตีแมวกันเลยอย่างนั้นแหละครับ
แต่ว่าพอคนขับรถประกาศห้ามผู้โดยสารทุกคนลงจากรถแล้วแล้วก็ให้ตรวจทรัพย์สินของตัวเอง
คนร้ายก็ทำทีว่าของที่ขโมยมาตกพื้น หยิบมาถามของใครแล้วก็จะลงจากรถอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ที่สุดแล้วเนี่ยก็ลงจากรถไปได้ นะฮะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยส่งเสียงเอะอะโวยวายไม่ยอมรับพยายามจะหนี ค่ะ
พอประตูรถเมย์เปิดวิ่งหนีไปทันทีเลย แต่ตำรวจรออยู่ข้างล่างนะคะ
สุดท้ายตำรวจจับได้ครับไปตรวจค้นกระเป๋าของคนร้ายเจอคัตเตอร์สองใบ
ก็ดำเนินคดีเรียบร้อย

คุณพี่ทุเรียนก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อเหมือนกันนะ

อยากจะให้ประชาชนมองพนักงานขอสมกรในมุมดีบ้าง
เธอเองก็ดีใจที่ได้ทำเรื่องดีแบบนี้